คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะคะ
ความรักของคนบันเทิงเนี่ยพูดไปแล้วโลกมันก็เป็นสีชมพูไปเลยค่ะ
ตั้งแต่ไม่โสดเนี่ยบอกเลยว่าเปิดหมด

จริงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ย

ต้องเรียกชื่อว่าใบเฟิร์นคนไหนอะก็ใบเฟิร์นแฟนน้องนายไง ก็แหม โอ้ย
เชียร์มาตั้งแต่แบบเป็นคู่จิ้นกันเนาะจนกลายมาเป็นคู่จริงอะคุณ
ผู้ชม หลังจากประกาศเรียกแฟนออกสื่อครั้งแรกโอ้โห บอกเลยนะคะนี่สาวใบเฟิร์นยอมรับว่าโดนแซ
วซะหนักเลยนะคะ แต่ก็เริ่มชินแล้วล่ะค่ะ ส่วนเรื่องความรักตอนนี้ค่ะก็แฮปปี้ดีไม่
ปรับอะไรมาก เพราะว่าเป็นเป็นเพื่อนกันมาก่อนไงมันเห็นนิสัยใจคอกันมา
มันเห็นกันมาทุกมุมแล้ว มีมุมอ้อนอยู่เหมือนกัน มีมุมคลั่งรักนี่แหละค่ะ ที่สาวใบเฟิร์นเนี่ยยอมรับ

ตายแล้วเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าฉันเป็นคนแบบนี้คลั่ง รักแบบนี้อะไปฟังเสียงจ้า เฮ้ยดูคลิปสัมภาษณ์คู่กันของเราเองนะคะเฟิร์น เป็นยัง ไงบ้างกับ ตอนนั้นก็แอบดู ค่ะ เห็น feel เราตอนนั้น

แต่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่คูลเดี๋ยวมันจะไม่คูล
เขามีเสียงสองนะ ก็มีก็มีก็มี สามสามารถเลียนแบบได้ไหม เลียนแบบได้แต่
ไม่ทำให้ดูหรอก จริงๆเรายังเรียกไอ้นายอยู่ไหม เคยเคยมีหลุดบ้างเขาก็จะแอะอย่านะไม่ให้พูด
ไม่อยากให้พูด มีมุ้งงุ้งงิ้งคุยโทรศัพท์บ้าง

ก็มีแบบอ้าวนี่เสียงฉันเหรออะไรก็มีบ้าง

เป็นไง คนดู

จริงคือเขาแบบตั้งแต่เขามีหนุ่มนายมาคอยดูแลหัวใจ

นายคะ เฟิร์นคะ อืม

ส่วนเรื่องที่โดนหนุ่มม้าจุธาวุฒิเนี่ยออกมาแซวว่า

กับหนุ่มมาร์ทเนี่ยจะโดนสาวใบเฟิร์นใช้กำลังตลอดเวลาที่เจอกัน
คุณผู้ชมขีดเส้นใต้ใช้กำลังเออ
แต่ตัดภาพไปที่เวลาใบเฟิร์นอยู่กับนายซะก่อน
นี่นะ โอ้นะคะ คิมิโนโต๊ะเนอะ
ทำไมมันถึงต่างกันลาวฟ้ากับเหวไปเลย
งานนี้ใบเฟิร์นตอบผ่านสื่อนะถึงมาร์ทแบบขำแบบนี้ค่ะว่า
เอ้าก็เพื่อนกันกับแฟนมันจะเหมือนกันได้ยังไง

ถ้าเป็นพี่มัดคือพี่เฟิร์นตบตบจริงไหมคะ?

หยิบออก อันนี้เรียกว่าสองมาตรฐานไหม อยู่แล้ว

มาร์ทเองก็มีแฟนเหมือนกันคุณหมอนะ

ไม่แพ้กันแล้วใครก็ชอบเอาคลิปหวานไปให้แบบมาร์ทดูไง

นี่ก็อยากรู้นะว่าตอนที่โมเมนต์นายกับใบเฟิร์นเขาอยู่ด้วยกันแบบตอนเป็นเพื่อนอะ
โดนสักป้าบบ้างไหมอะ เออไม่แน่